แล้วคะแนนจากการเลือกตั้งครั้งหน้ายังคงลดลง
ก็มีบรรดาผู้สังเกตการณ์ทางการเมือง

ที่จะต้องหาผู้นำรุ่นใหม่มาแทน

นอกจากทายาทโดยสายเลือดของหุ่นเซ็น
โดยฮุนเซนนั้นมีลูกชายอยู่ด้วยกัน สาม คนครับ
ที่เรามักจะได้ยินชื่อก็จะมีฮุนมาเนต
ซึ่งเป็นลูกชายคนโตคนนี้ก็ถูกหมายมั่นปั้นมือนะครับ

ลูกชายอีกสองคนก็มีศักยภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะไปทำความรู้จักลูกชายคนสุดท้องของฮุนเซ็น

ที่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับที่จะสืบทอดอำนาจต่อจากพ่อครับ

บุตรชายคนเล็กของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
เขาใช้ชีวิตกว่าครึ่งในการศึกษาที่ฝรั่งเศสออสเตรเลียและสหรัฐ
โดยจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยป้องกันประเทศในวอร์ชิงตัน
ถึงแม้จะเป็นลูกผู้นำที่ปกครองกัมพูชามากว่า สามสิบ ปี
แต่ฮุนมานีอยากให้คนมองที่ผลงานมากกว่านามสกุล

ฮุนมานีถูกถามว่าต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากพ่อหรือไม่
เขาไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธในเรื่องนี้โดยตรง
ความนิยมต่อตัวสมเด็จฮุนเซนที่ลดลงในช่วงที่ผ่านมา
ทำให้หลายฝ่ายมองไปที่ลูกชายทั้งสามคนของฮุนเซน
ฮุนมาเนตอายุ สามสิบแปด ปีลูกชายคนโต
จบการศึกษาจากวิทยาลัยทางทหาร
เป็นหัวหน้าฝ่ายต่อต้านการก่อการร้าย
และถูกคาดหวังว่าน่าจะเป็นผู้นำกัมพูชาคนต่อไป
ฮุนมานิตอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นลูกชายคนรอง
ได้รับการเลื่อนเป็นหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของกองทัพเมื่อปีที่แล้ว
ในขณะที่ฮุนมานีเป็นผู้นำกลุ่มยุวชนกัมพูชา ซึ่งทำงานเชื่อมโยงกับพรรค ซึ่งฮุนมานีก็ได้

ในขณะที่หุ่นมณีเป็นผู้นำกลุ่มยุวชนกัมพูชา
ซึ่งทำงานเชื่อมโยงกับภักดิ์
ซึ่งหุ่นมณีก็ได้พูดถึงการแข่งขันกันระหว่างพี่น้องในการเป็นผู้นำกัมพูชา
จากที่จะยกย่องพ่อที่สร้างความมั่นคงทางการเมืองให้เกิดขึ้นในกัมพูชาแล้ว
ฮุนมณียังชื่นชมในการทำหน้าที่ในฐานะพ่อของสมเด็จฮุนเซนอีกด้วย

ถ้าคะแนนนิยมในตัวสมเด็จฮุนเซนยังไม่ดีขึ้น
เราก็อาจจะเห็นบรรดาทายาทการเมืองออกมาแสดงบทบาทมากกว่านี้